หนึ่งนะครับเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่หน้าบ้านดีๆแล้วก็เกือบจะถูกผู้หญิงอีกคนนึงนะฮะ จะมาแทงนะครับในชุมชนแห่งหนึ่งแถวพระรามสองซ้ำร้ายนะครับไปแจ้งตำรวจจะให้มาช่วยหน่อยตกใจเกือบตายตำรวจไม่มานะฮะ

เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย พี่บอม
พี่บอม
เฮ้ยพี่ถือมีดมาไล่แทงคนอื่น
ไอ้มึงรุมฆ่ากู

เอาเกี่ยวอะไรกับพวกผมอะ แล้วมึงจะฆ่ากูก่อนกูมีสิทธิ์ป้องกันตัว เป็นเรื่องแล้วล่ะ เออ ป้องกันตัว
เรื่องแล้วผู้หญิงเสื้อลายคือดูท่าทางเธอคล้ายส
ไม่ดีฮะก่อนที่จะ

ษณะเหมือนเป็นแผ่นป้ายจะมาตีเขาโวยวายด่ากราดนะครับผู้หญิงที่ถ่ายคลิปกับเพื่อนชายว่า
จ้องจะฆ่าเธอทำให้คนถ่ายคลิปงงงเต็กเลยนะฮะ

ยืนสไลด์สเก็ตบอร์ดอยู่นะฮะ
อยู่หน้าบ้านของตัวเองแล้วถูกอีกฝ่ายนะฮะ
เรื่องถืออาวุธปรีจะเข้ามาทำร้ายตั้งหลายครั้ง

ส่วนผู้หญิงเสื้อลายเนี่ยหลังจากอารวาสเสร็จ

แถวพระรามสองกรุงเทพมหานครนะครับ

แต่เอาคลิปมาโพสต์ในโลกออนไลน์เพื่อเตือนภัย
โพสต์ปั๊บข้อมูลมาปุ๊บเลย
ชาวเน็ตที่อาศัยอยู่ระแวกนั้นเข้ามาคอมเมนต์
บอกโอ้โหพฤติกรรมของผู้หญิงเสื้อลายเนี่ยนะ
คือผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ทำไมหาเรื่องคนไปทั่ว
เคยแจ้งความให้ตำรวจจับไปแล้ว
พอตำรวจจับไปก็ปล่อยตัวออกมา

สันนิษฐานว่าเธออาจจะสติไม่สมประกอบ
ก็อยากจะให้ญาติหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอาตัวไปดูนะเอาไปรักษา

เดี๋ยวจะเดือดร้อนถึงญาติญาตินะครับ ค่ะ

สมมุติถ้าโดนทำแล้วจะไปแจ้งความ